เช็คความพร้อมกันทุกวันเลยนะครับกับเจ้าแหลมศรีสะเกดนะครับ
นะครับมาวันนี้มาเช็คเรื่องดวงกันหน่อยก่อนที่จะขึ้น
ชกนะครับในวันที่ หก ตุลาคมไปเช็คกับหมอช้างทศพรนะครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นหรือว่าสิบตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอกนะครับเกิดวันที่ แปด ธันวาคม
ก็คือวันเสาร์ที่หกตุลาจะเป็นวันชกเป็นวันปีใหม่ของดวงพอดี
โดยหมอช้างก็บอกว่าดาวพระหัสเนี่ยจะย้ายราศีนะครับ
โดยเฉพาะพิจิกราศีของเจ้าแหลมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง
ไปลองฟังเสียงของหมอช้างหน่อยครับ
ดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยราศีก็เป็นราศีที่ดวงดีนะครับ
ความสำเร็จหรือว่าชัยชนะคงไม่ได้เกิดขึ้นจากดวงเพียงอย่างเดียว

อันนี้คนดวงเหมือนกันก็ไม่รู้ก็จะต่อยใครยังไงก่อนนะ
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะสำหรับสำหรับในเรื่องของการแข่งขันเพื่อนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาตินะครับ
แล้วก็พอดาวเปลี่ยนเนี่ยก็เชื่อว่าชีวิตคงมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
และก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ
ก็เป็นตัวแทนที่จะมอบกำลังใจให้กันแล้วกัน
คือโดยรวมแล้วเนี่ยหมอช้างว่าทิศทางของการชกไฟล์นี้จะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับเจ้าแหลมนะครับ
ก็ร่วมเชียร์กันนะครับในวันที่หกตุลาคมครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีนักสู้ไทยขึ้นชกด้วยนะครับ
ในค่ำคืนวันนั้นก็มีสแตมแฟร์เทคนะครับน้องโอไก่ย่างห้าดาว
เพชรมรกฏวอสังประภัยสิงห์ทองน้อยปแต่ละกุล
แล้วก็มีเพชรดำไก่ย่างห้าดาวแล้วก็ริกะอิชิเกะนะครับ
จะเริ่มตั้งแต่ในคู่แรกก็ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะไปเชียร์ติดขอบสังเวียน
เพียงแสดงโค้ดวันไทยรัฐก็จะได้ลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ